ต่อที่กระบีครับนักดนตรีหนุ่มท่านหนึ่งจอดรถเดินลงไปทำธุระ
ระหว่างที่เสร็จปุ๊บเดินกลับมาที่รถ
ฟ้าฝนตกพอดีลมพัดต้นไม้ใหญ่ขนาดสองคนโอบ
ล้มลงมาทับจะรอดไหมไปดูครับ
ต้องบอกว่าเดชาบุญที่นั่งในรถได้แล้วพอดี

จอดรถตรงนี้แล้วรถข้างหลังเนี่ยที่เขา
จอดต่อเขามีกล้องพอดีนะฮะเสร็จธุระปุ๊บวิ่งกลางฝนกลับมาที่รถนั่งอยู่แป๊บหนึ่งต้นไม้ล้มลงมาทับเลยโชคดีจังหวะที่ล้มมาตัวเขาอยู่ในรถแล้วก็เลยมีรถเป็นเกาะกำบังแบบนี้แต่ว่ารถ

อย่างที่บอกไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่าวนางกระบีครับ
ต้นไม้เนี่ยมันถูกลมพายุที่โตกันทั้งวันที่กระบี่เนี่ย
ล้มลงมานะฮะรถที่จอดอยู่ติดกล้องพอดีก็เลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
รถทั้งสองคันก็เสียหายโดนกิ่งไม้ต้นไม้ล้มลงมาทับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนวันเสาร์ตอนห้าโมงเย็นนะครับ
บนถนนมหาราชซอยยี่สิบแปดอำเภอเมืองกระบี่ครับนะฮะรถของนักดนตรีหนุ่มคนนี้เป็นรถเก๋ง
ด้าซิตี้นะครับคุณผู้ชมก็เสียหายไปแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสี่คัน
จอดอยู่ใกล้กันเสียหายไปด้วยแต่ว่าเหตุการณ์นี้โชคดี
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอันนี้ดูภาพสิ
แต่มันเอาสายไฟลงมาด้วยไงอันนี้เรื่องใหญ่
แล้วมันก็ดึงดึงเสาไฟหล่นลงมาหักลงมาแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุเทศบาลเมืองกระบีก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
เอาคนออกมาก่อนนะฮะส่วน
แหมคนเสี่ยงโชคเนอะขอดูทะเบียนรถหน่อยได้ไหมล่ะ
พอหนุ่มนะฮะรอดมาได้แบบนี้เขาฝากบอกมาแล้วกันนะฮะ
ทะเบียนเจ็ดสองแปดสองแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด
ฝากตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างช่วงฝนตกแบบนี้
ต้นไม้สายไฟเสาไฟอะไรต่าง
ถ้าเกิดว่ามันไม่แบบมั่นคงแข็งแรงก็ตรวจสอบด้วย